ตลอดข่าววันอาทิตย์นี้ พิธีกรรมแก้บนที่ไม่เหมือนใคร
ศาลพระภูมิเก่าอย่าทิ้ง เมื่อเจ้าอาวาสประกาศรับบริจาคแถมไอเดียสุดเก๋
ท่องเที่ยววันหยุดที่ตลาดน้ำประชารัฐ ตลาดน้ำแห่งใหม่ในสุราษฎร์
และของกินหลากหลายทั่วถิ่นไทยที่เรานำมายั่วน้ำลายคุณผู้ชม
อาทิตย์นี้ สิบสี่นาฬิกาความหรรษารอคุณอยู่ที่หน้าจอ